ใครที่กำลังรอคอยผลการชนสูตรคุณแตงโมรอบที่สองก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้กระทรวงยุติธรรมได้แถลงค่ะแล้วก็ส่งมอบผลชนสูตรอย่างละเอียด
ให้กับทนายเดชาในฐานะตัวแทนญาติซึ่งเป็นผู้ที่ร้องขอให้มีการผ่าชนสูตรซ้ำค่ะ
นี่แหละค่ะว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ทีมแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรรวมถึงทนายเดชาฐานะตัวแทนคุณแม่คุณแตงโม
วันนี้ก็ร่วมกันแถลงผลการชนสูตรศพคุณตังโมรอบที่สอง
ซึ่งผ่าพิสูจน์ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่าซ้ำเนี่ยนะคะ
วันนี้นะคะก็มีการส่งมอบผลการชนสูตรอย่างละเอียดให้กับทนายเดชาอย่างเป็นทางการ
เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วถ้าเป็นประโยชน์ก็จะมอบให้พนักงานสอบสวนในการประกอบสำนวนคดีนะคะ
มีการเปิดเผยบอกว่าการผ่าในครั้งนี้เนี่ยทำตามข้อเรียกร้อง สิบเอ็ด ข้อที่ญาติร้องขอมา
ซึ่งการผ่าพิสูจน์ครั้งที่สองก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง
ทั้งสภาพศพที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ส่วนถามว่าทำไมต้องส่งมอบผลการชนะสูตรครั้งนี้ให้กับญาติ
เพราะว่าญาติเป็นผู้ร้องขอครั้งนี้ไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะ
ก็ต้องส่งผลให้กับญาตินะคะ
สำหรับการผ่าครั้งนี้นะคะก็ดำเนินการทั้งสิบเอ็ดข้อ

อย่างเช่นที่ศีรษะจากการผ่าชนสูตรไม่พบบาดแผล
ใบหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงจากการผ่าครั้งแรก
เพราะเป็นไปตามการเปลี่ยนแปลงหลังการตายนะคะ
ลำคอผู้ตายที่สวมสร้อยอยู่พอเวลาผ่านไปก็เกิดอาการบวม
ซึ่งผ่าพิสูจน์แล้วไม่พบว่ามีการถูกรัดคอ
หน้าอกใต้ลำคอก็มีการนำเนื้อของเหยื่อไปตรวจสอบด้วยนะคะ
ส่วนบาดแผลที่ขามีทั้งหมดยี่สิบสองแผลนะคะ
มือตอนที่ศพมามีการตัดไปตรวจแล้ว
แล้วก็มีการตรวจซ้ำว่ามีการต่อสู้หรือไม่
แผ่นหลังไม่มีบาดแผลนะคะ
มีการตัดเนื้อเยื่อไปตรวจสอบแล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
หลอดลมอวัยวะเพศการตรวจสอบก็นำสารคัดหลั่งไปตรวจ
การตรวจฟันไม่พบฟันหักศพมีการฉีดฟอร์มาลีน
แล้วนะคะทำให้บางอย่างตรวจได้แล้วก็บางอย่างตรวจไม่ได้
ซึ่งก็รวมถึงเสื้อผ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ
ทำให้มีการแตกต่างกันอยู่ในหลายประเด็นค่ะ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เราเนี่ยได้ทำการตรวจพิสูจน์ไปแล้ว
มีผลอย่างไรมันจะต้องนำไปให้กับพนักงานสอบสวน
หรือทางทนาย เดชากับทางญาตินะครับ
เพื่อไปวิเคราะห์ต่อว่ามันมีประโยชน์ต่อรูปคดีมากน้อยหรือไม่อย่างไร
แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่
ที่เราได้ทำเพิ่มเข้าไปนะครับเช่นว่า
เป็นเรื่องที่เรามองว่าก็ไม่ได้มี แตกหักหรือมีรอยบิ่นหรือมีรอยใดเลย
สิ่งที่ที่เรา ทำการตรวจพิสูจน์ในครั้งที่สอง
แล้วเราสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่มันมีความ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
ก็คือเรื่องของภาพถ่ายในที่เกิดเหตุที่เรามีอยู่ตอนแรกนะครับ
ก็เป็นประโยชน์ต่อการ สรุปของทางเจ้าหน้าที่ได้ด้วยนะครับในเรื่องของผลมันนะครับ
หรือบาดแผลที่เราบอกว่ามันมีอยู่ที่
บาดแผลก็เป็นบาดแผลที่เรานับได้ในเวลาที่มีการผ่าพิสูจน์ในครั้งที่สอง
เผยว่าสิ่งที่ล่าช้าก็คือต้องรอผลจากห้องปฏิบัติการ

โดยข้อเรียกร้อง สิบเอ็ด ข้อนั้นมีการทำเสร็จสิ้นทั้งหมด

เพราะสภาพศพมีการเปลี่ยนสภาพนะคะ

แต่ว่าอยู่ในรายงานการตรวจพิสูจน์แล้วค่ะ
แผลที่ต้นขวาด้านในตรงนี้ที่หลายคนสนใจนะคะ
ทางเรื่องนี้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวีวัยวุฒิรองผู้อำนวยการ

แผลนั้นไม่สามารถตอบได้ให้ชัดเจนได้นะคะ

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะไปพิสูจน์หาบาดแผล
ในการประกอบสำนวนคดีต่อไป

ขณะที่ทนายเดชาค่ะวันนี้บอกว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะกลับไปปรึกษาตำรวจ
ว่าผลการผ่าชนสูตรเป็นประโยชน์ในการแจ้งข้อหากับใคร

หรือว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือประมาท
ก็จะให้ตำรวจพิจารณาดูนะคะ
ซึ่งก็รวมไปถึงบาดแผล ยี่สิบสอง แผล
ว่าจะมีประโยชน์ในการแจ้งข้อหาเพิ่มหรือไม่
จากการที่ตัวเองได้ฟังรายงานแบบย่อ
พบว่าผลการชนสูตรครั้งที่สองนั้นส่วนใหญ่ตรงกันกับครั้งแรก

ในส่วนที่สำคัญว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็รับมอบผลการชนะสูตรในรอบที่สองของคุณตังโม